ที่สวนนงนุษย์พัทยาก็มีการนำช้างมาร่วมเล่นน้ำสงกราน

ใช่ก็จะบอกว่าถ้าใครรู้สึกว่าปีนี้อยากเล่นสงกรานแบบแปลก
แล้วไม่อยากเล่นกับคนอยากไปเล่นกับช้าง
ก็มาเล่นที่สวนนงนุษย์ได้เลยนะคะที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ที่สวนนกนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีเขาก็เตรียมที่จะจัดงานสงกรานกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ
มีการจัดขบวนแห่เทศกาลสงกรานดอกไม้บานสวนนงนุษย์พัทยา

จะมีขบวนแห่นางสงกรานอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
มีการนำช้างพลายช้างพังกว่าสี่สิบเชือก
ออกมาร่วมเล่นสาดน้ำกับนักท่องเที่ยวคลายร้อน
แล้วก็สร้างความสนุกสนานด้วยนะคะ
โดยกำหนดจัดกิจกรรมสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ก็คือ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนค่ะ
นักท่องเที่ยวจะได้ร่วมส่งน้ำพระเก้าวัด

ชมขบวนแห่รถบุพชาติ
การประกวดหนูน้อยสงกรานบ้านนา
กิจกรรมดนตรีบนเวทีการแสดงคาบาเร่โชว์
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะพิเศษสุดเลย
ได้เล่นสงกรานเล่นน้ำกับน้องช้างกว่าสี่สิบเชือก
ถ้าดูจากไซส์ก็ไม่เรียกน้องแล้วล่ะนะ
ได้เล่นกับพี่ช้างแล้วกันนะคะกว่า สี่สิบ เชือกทุกวันเลย

จะได้ถ่ายรูปกับบรรดาดอกไม้ที่บานสวยงามทั่วทั้งสวนด้วยค่ะ